เรื่องราวดีมีให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ

เขาเรียกได้ว่าปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง

ส่งคืนให้กับเจ้าของแต่ว่าไม่ออกนาม

เรียกได้ว่าทำความดีแบบปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงเลยทีเดียว

เหล่านี้บรรจุอยู่ในกระเป๋าเงินที่เจ้าของร้านขายนมสดคนหนึ่ง

เก็บได้บริเวณริมถนนหน้าโรงเรียนสอนกวดวิชาตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วก็นำส่งให้กับตำรวจสายตรวจทันที
เพราะว่าเกรงว่าเจ้าของที่ทำกระเป๋าหล่นหายเนี่ย

เอกสารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ

พบเงินสดและเอกสารสำคัญของเรือโท
พันสวุฒิพิมลบุตรนะครับ
เป็นนายทหารสังกัดกองทัพเรือแห่งหนึ่งใน
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
เจอหน้าสอนวิชาตะเบนครับตรงหน้าวัดพระสิงห์

มีแบงค์พันอยู่สิบสามใบ แบงค์ร้อยสามใบแล้วก็แบงค์ยี่สิบหกใบครับ

ตำรวจสายตรวจทั้งสองนายก็ได้นำกระเป๋าเงินเนี่ย
มอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อติดตามหาเจ้าของต่อไป
ก็ขอให้ได้เจอเจ้าของเร็วนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะการที่เราทำความดีเนี่ย
บางทีมันมีความสุขนะคุณทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลย
ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำความดีเพื่อหวังผลอะไรตอบแทนก็แล้วแต่แหละ
แต่เราก็เห็นตัวอย่างในสังคมไทยที่นำมาเสนอเยอะมากนะคะ

เรื่องราวของคนดีที่เขาทำความดีเนี่ย
เราต้องมานำเสนอแบบนี้แหละเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับคนในสังคมนะครับ
แล้วก็เชิดชูคนดีเหล่านี้เขาจะได้มีกำลังใจ

มีกำลังใจในการทำความดีต่อไปนะครับ